บอกกรลายจุดค่ะคุณสมบัติบุญงามอนงนะคะ
บอกว่าผมฝากสิบข้อสั้นสั้นเปล่าไม่รู้นะคะ

คือบอกกรลายจุดพูดเลยว่าถ้ารัฐบาลข้ามขั้วเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อืม

ที่ผ่านมาที่เขานัดอยู่สองสามครั้งเนี่ยคือเพื่อเพื่อกดดันสว

ให้โหวตเลือกนายกตามฉันธามติของประชาชน
และให้เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยต้องแพ็คอยู่ด้วยกัน

แต่ถ้าเกิดข้ามคั่วแล้วรัฐบาลข้ามคั่วเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะไม่ชุมนุมแล้ว
จะไม่ชุมนุมแล้วแล้วเจอกันใหม่ครูหาเลือกตั้งเลย

บอกกรลายจุดนะคะโพสต์ข้อความค่ะกรณีที่เพื่อไทย มีการแถลงว่า

ข้อที่หนึ่งรัฐบาลข้ามขั้วไม่ใช่สถานการณ์จำเป็นที่พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งเอ่อไม่ใช่สถานการณ์จำเป็นที่ต้องเกิดขึ้น
เพราะที่พักอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้มันเป็นเพราะสวไม่ยกมือให้
แต่การจัดตั้งรัฐบาลข้ามคั่วเนี่ยมันเป็นการเตรียมการและตกลงกันก่อนเลือกตั้งหรือเปล่า
ประเด็นเรื่องรอสิบเดือนไม่ใช่ประเทศหรอกนะที่รอไม่ได้
ที่ว่าให้สวหมดอายุไปในสิบเดือนเพื่อไทยต่างหากที่รอไม่ได้
เพราะถ้าพ้นสิบเดือนไปแล้วเพื่อไทยจะไม่มีโอกาสได้เป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลอีก
การจับมือข้ามคั่วคือการขัดสัญญาประชาคม
เพื่อไทยต้องแบกความรับผิดชอบทางการเมือง
ผู้สนับสนุนเพื่อไทยจะเป็นคนตอบเรื่องนี้เองในการเลือกตั้งครั้งต่อไป อ่า
สรุปแล้วเนี่ยพอสิบข้อของเขาก็คือถ้ารัฐบาลข้ามคั่วเกิดขึ้นจริง
จะไม่ชุมนุมแล้ว โดยจะให้ไปตัดสินที่ การเลือกตั้งให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน

คุณอานนท์นำพานักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ออกมาพูดเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณอานนท์ก็บอกว่าในยุคนี้หลายคนก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ย
หลายคนก็เลือกที่จะเคลื่อนไหวผ่านทางโลกออนไลน์ผ่านทางโซเชียลกันเยอะ
อย่างเช่นคุณหนูริ่งหรือว่าบอกกรลายจุดนี่แหละก็เป็นเรื่องธรรมดา
เพราะเอาจริงการที่มวลชนจะลงถนนเนี่ยมันต้องพีคจริงนะ
แม้ตอนนี้จะเข้าเงื่อนไขว่าควรลงถนนเพราะว่าถูกปล้นเสียงของประชาชนไป
แต่อาจจะต้องรอดูสถานการณ์ก่อน แต่คาดว่าสิงหาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสังคมไทยแน่ๆ
การเมืองมันมันทรงๆอย่างนี้นะครับแล้วก็การลงถนน ครั้งใหญ่ๆเนี่ยมันต้องถึงจุดพีคจริงๆนะครับ
แล้วก็ผมคิดว่าทุกคนรู้ว่าตอนนี้มันมันมันคือจุดไหนนะครับแล้วก็หลายอย่างมันก็ดำเนินไปค่อยๆดำเนินไปสู่จุดนั้นอยู่นะครับ
ตอนนี้เงื่อนไขที่ คนจะลงถนนมันมีพร้อมแล้วนะครับผมคิดว่าทุกคนก็พร้อมด้วย
แล้วก็เหตุผลในครั้งนี้ก็หนักแน่นพอสมควรนะครับหนักแน่นมากๆเลยล่ะเพราะว่ามันเป็นการฉ้อโกงเอาคะแนนเสียงของประชาชนไป
ส่วนมายพัสราวลีธนกิจวิบูลผลนักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
ซึ่งถ้าเพื่อไทยมีเหตุผลเพียงพอแล้วมาชี้แจงให้ประชาชนทราบประชาชนอาจจะเข้าใจก็ได้นะ
แต่ถ้าไม่อธิบายเลยแล้วปล่อยให้มันเลยตามเลยแบบนี้เนี่ยประชาชนที่จับตาอยู่ก็อาจจะลงถนนกันมากขึ้น
ยังไงก็ตามสถานการณ์มันขึ้นอยู่กับว่าประชาชนถูกลิดร้อนมากแค่ไหน
ถ้ามันลงเหวไปเรื่อยๆ คงจะไม่อยู่กันนิ่งๆ แน่ๆ อืม เหตุการณ์ที่ประชาชนไม่พอใจเนี่ย
คิดว่าถ้ามันมีหลักการรองรับนะคะอย่างเช่น จะจับมือกับพรรคที่ มีแนวทางอยู่แล้วว่าจะไม่แก้รัฐธรรมนูญแต่ว่าเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยแถลงบอกว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็กลับไปเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมคะมันก็อาจจะค้านสายตาประชาชนมันก็เป็นเรื่องปกติที่ประชาชนเนี่ยจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์และส่งเสียง
กันอยู่บ้างนะคะแต่ว่าไมค์คิดว่า สถานการณ์เนี่ยไมค์คิดว่ามันขึ้นอยู่กับสวนะคะแล้วก็แล้วก็คนอื่นๆเองเนี่ยอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นตัวปัจจัยเร่งสำคัญหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกล
ที่จะทำให้คนออกมาลงถนนมากขึ้น
ถ้าลำพังเป็นการกระทำของพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวเนี่ยมายคิดว่า ถ้ามีเหตุผลอธิบายเพียงพอ
มันก็จะไม่เดือดขนาดนั้นสังคมจะทำความเข้าใจกับมันได้